ผีโควิดมันน่ากลัวแต่ผีพนันมันสิงอยู่
มันเลยไม่กลัวโควิดเออผู้หญิงหกคนนี้
ตั้งวงเล่นไพ่กันอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปจับเนี่ยนะฮะหนีไม่ทัน
แล้วก็เงินสดด้วยฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจันทบุรีครับ
นำกำลังเข้าจับกลุ่มนักพนันที่ห้องเช่าตรงนี้ฮะ เจ้าหน้าที่กำลังหาทางเข้ากันอยู่
เป็นทางเข้าวัดป่าคลองกุ้งตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีครับ
ไปพบนักพนันล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่ฮะลุ้นกันลุ้นกันอยู่ลุ้นกันอยู่นะครับ
แต่ที่ลุ้นกว่าคือเจ้าหน้าที่มาฮะไม่ต้องหนี นั่งอยู่แบบนี้นะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาล้อมเอาไว้หมดแล้วประกอบกับแต่ละคนเนี่ย
เป็นนักพนันผู้หญิงนะฮะล้วนหกคนเลยจำนวนด้วยหลักฐานครับ
เป็นไพ่ป๊อกหนึ่งสำหรับเงินสดสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผ้าปูผืนหนึ่งนะฮะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนักพนันทั้งหกคนครับแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองจันทบุรีเพื่อดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ชุมนุมกระทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค
อันเป็นความผิดตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ